คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดนะครับ

บริเวณนี้จะถูกพัฒนาเป็นถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา
ตามโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาของรัฐบาลครับ

คล้ายๆกันกับถนนที่ยื่นไปในแม่น้ำ
โดยความกว้างของทางขึ้นอยู่กับอะไร
จะขึ้นอยู่กับความกว้างและความแคบของโค้งน้ำเจ้าพระยาครับ
โดยโค้งน้ำเจ้าพระยาที่มีช่วงแคบที่สุดนั้น คือบริเวณสวนสันติชัยปราการครับ
มีความกว้างเพียงแค่ สองร้อยหก เมตรเท่านั้น
ส่วนช่วงที่มีความกว้างมากที่สุด
อยู่บริเวณวัดราชาธิวาสราชวรวิหาร ซึ่งมีความกว้างถึง สามร้อยแปดสิบสาม เมตรครับ
สำหรับรูปร่างหน้าตาของโครงการนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ในวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจำลองภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันครับ
โครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาระยะแรกนะครับ
จะสร้างในระยะทางยาวฝั่งละ เจ็ด กิโลเมตร
นั่นก็คือจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้ครับ
บริเวณสะพานพระรามเจ็ดยาวไปจนถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ไปกลับสองฝั่งรวม สิบสี่ กิโลเมตรก่อนนะครับ
ใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ความกว้างของทางจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร

ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับความกว้างของโค้งน้ำด้วยนะครับ
โดยทางแบบนี้จะมีทั้งทางเดินและทางให้ปั่นจักรยานได้ด้วย

ที่ความสูงก็จะสูงประมาณ สาม เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร
จากระดับน้ำทะเล ตลอดระยะทางของโครงการระยะแรกนะครับ
ทางแต่ละฝั่งก็จะตอกเสาตอหม้อขนาดใหญ่ประมาณ สี่ร้อย ต้น
ในบางช่วงของทางครับคุณผู้ชมบนฝั่งก็จะมีการจัดทำเป็นสวนหย่อม
ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ประชาชนได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ

เพราะว่าแนวคิดรัฐบาลตอนจะทำโครงการนี้
เพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนั่นเองครับ
รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย
บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้ก็จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ
สำหรับโครงการนี้ตามแผนทั้งหมดจะก่อสร้างทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาสองฝั่ง
มีระยะทางรวมกัน ห้าสิบ กิโลเมตร ฝั่งละ ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับ
ก็จะเริ่มจากสะพานพระรามเจ็ด บริเวณนี้นะครับ
ไปสิ้นสุดที่สมุทรปราการ ด้วยงบก่อสร้างประมาณ สามหมื่น ล้านบาทครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการก่อสร้างทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
ก็จะมีชาวบ้านชุมชน หน่วยงานและองค์กรบางแห่งออกมาคัดค้านนะครับ
ไม่เห็นด้วย เนื่องจากกังวลถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
ต่อระบบนิเวศและก็ทรัพยากรน้ำ
โดยกังวลว่าการก่อสร้างทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา
จะไปบดบังทัศนียภาพที่สวยงามของสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ
เช่น บริเวณท่าน้ำวัดราชาธิวาสพระอารามหลวงชั้นโทที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งถ้าหากว่ามีการก่อสร้างทางเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นจริงในอนาคต
ก็อาจจะบดบังความสวยงามของวัดที่มีอายุเก่าแก่แห่งนี้
เนื่องจากว่าการก่อสร้างทางนั้นจะมีระดับความสูงกว่า สาม เมตร

และความสูงระดับนี้ก็อาจจะบดบังวิวทิวทัศน์
รวมถึงทัศนียภาพที่สวยงามของวัดราชาธิวาส
ซึ่งมีประวัติความเป็นมาทางพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่ของประเทศไทย
ดังนั้นล่าสุดนะครับ ภาครัฐจึงมอบหมายให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ไปศึกษาถึงรูปแบบการก่อสร้าง
เพื่อความเหมาะสม ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น
และศึกษางบประมาณการก่อสร้างทั้งหมดอีกครั้งครับ